ไปต่อเนื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชมทหารแล้วก็ตำรวจเนี่ยไปค้นบ้านเช่า
ไปค้นในคอกวัวที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะเจอระเบิดเกือบสองร้อยลูกค่ะ
ก็หลังจากนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวแรงงานต่างด้าวในที่พัก
รวมถึงเจ้าของไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ทหารตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอด ก็ได้รวมถึงตำรวจตระเวนชายแดนเดี๋ยวนะครับ
สามสี่หก นะคะได้เข้าไปตรวจสอบบ้านเช่าคล้ายคอกวัว
ไม่มีเลขที่อยู่ในซอยเจ็ดบ้านผาลาดหมู่สอง
ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดค่ะ หลังจากที่มีรายงานว่าบ้านหลังนี้
มีคนเข้าออกผิดสังเกตผิดปกตินะคะ
แล้วก็จากการตรวจค้นก็พบร่องรอยการขุดดินบริเวณคอกวัว
คุ้ยดินออกเพื่อตรวจสอบ
พอขุดออกมาก็ตกใจค่ะคุณผู้ชม
ปืนขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งกระบอก
แล้วก็ยังมีอาหารกึ่งสำเร็จรูปสำหรับการเดินป่าอีกจำนวนนึง
ทั้งหมดเนี่ยนะคะบรรจุถุงปุ๋ยอยู่หลายใบ
แล้วก็ยังเจอกระเป๋าเดินทางด้วยค่ะ
สำหรับคอกวัวนี้มีครูท้องถิ่นคนหนึ่งเป็นเจ้าของ
แล้วก็ให้กลุ่มแรงงานต่างด้าว หก คนเข้าพักอาศัยนะคะ
ล่าสุดก็ได้นำตัวทั้งเจ้าของคอกวัว
รวมถึงแรงงานต่างด้าวไปสอบสวนเพิ่มเติม

คาดว่าน่าจะเป็นระเบิดออเดอร์
ของชนกลุ่มน้อยติดอาวุธตามแนวชายแดนพม่านะคะ